ผมไม่เชื่อไม่งั้นคุณไม่มาทำงานอย่างนี้หรอก

หน้ารัฐมนตรีประเทศอังกฤษมาแล้ว
ท่านให้รางวัลมาหลายปอนด์มาก

พี่เอาหัวใจ มา

ร้อง คุณหนุ่ย
ร้อง